พูดถึงการสรุปเหรียญรางวัลกันหน่อยแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันครับ

ตอนนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็นำอยู่สองเหรียญทองสองเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดง

หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดง
ชลบุรีมาที่สามนะครับหนึ่งเหรียญทอง

ขณะที่นครสวรรค์เนี่ยได้ไปแล้วนะครับ

ก่อนที่จะมีพิธีเปิดแต่ว่าก็ชิงกันเยอะเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบเก้า เหรียญทองนะคะ จักรยานค่ะ โบลิ่ง ฟันดาบสากล ยิมนาสติกนะคะ
ก็อย่างละสองเหรียญทองนะคะมากสุดอยู่ที่เรือพายนะคะสิบสี่เหรียญทองค่ะ
ยูโดห้าเหรียญทองและฟุตบอลตอนนี้นะคะ
นับจำนวนเกรดเป็นการแข่งขันแบบนับจำนวนเกรดหนึ่งเหรียญทองค่ะ
ครับ อะกลับมาในช่วงท้ายทั้งสองท่านนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้พูดกับชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
รวมถึงนักกีฬาด้วยนะครับกับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไป

โดยเฉพาะการแข่งขันตามสถานที่ต่าง
เช่นที่บอกเมื่อสักครู่เรือพายน่าสนใจเชิญเลยครับ ค่ะ
เข้ามาชมการแข่งขันกีฬาในวันนี้
ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเราอยากเห็นกีฬาก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็นักศึกษานะครับที่สนใจเรื่องนี้เข้ามาเชียร์กัน
ค่ะอย่างไรครับฝั่งพิธีเปิดฝากอะไรครับ
ในส่วนของฝั่งพิธีเปิดนะคะก็จะฝากนะคะ กีฬาของนครสวรรค์เกมนี้

ก็อยากจะฝากว่าพี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกคนนะคะ
รวมถึงประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะ

ลูกหลานชาวปากน้ำโพยินดีที่จะต้อนรับการแสดงนี้

ค่ะก็ นครสวรรค์ก็รับหน้าเสือนะคะ

ก็อยากจะฝากทั้งเรื่องของการแข่งขันแล้วก็พิธีเปิด
อยากให้มาสนุกกันเยอะๆ เพราะว่าจะเป็นการเรียกความคึกคักให้กลับมาสำหรับกีฬา

ใช่ครับตอนนี้คนจำชื่อจังหวัดนครสวรรค์ที่โด่งดังจากกีฬาแห่งชาติ
ก็คือสตีเหล็กนะครับเมื่อหลายครั้งก่อนใช่ค่ะ

แล้วก็จะสร้างการต่อยอดให้กับนักกีฬาสู่ระดับชาติมากน้อยขนาดไหนนะครับ

ลารายการไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ค่ะ